คือใจก็อยากขโมยแต่สงสัยเป็นคนขี้ร้อน
เข้าไปในสำนักงานหอการค้าจังหวัดนะครับ
ก่อนจะลื้อค้นทรัพย์สิน

สวมเสื้อแขนยาวมีฮูตคลุมหน้าแล้ว
ใส่หน้ากากอนามัยปิดเอาไว้อีกชั้นหนึ่ง

ห้องประชุมแล้วก็ลงมาที่ชั้นหนึ่ง

นะฮะไปเปิดแอร์ให้สบายใจ

แล้วค่อยเดินหาทรัพย์สิน
นี่นะฮะนี่นี่เขาแหวกภาพให้ดูด้วย

แล้วก็เอาใส่กระเป๋าที่เตรียมมาแล้วก็หนีไปครับ

มันเป็นรุ่นเก่าภาพที่ได้ก็เลย

นางสาวเรืองนรี
เวียงอินนะครับท่านเป็นผู้จัดการ

ร้อยเอ็ดเล่าบอกว่า ตอนมาถึงสำนัก

กล้องวงจรปิดนะครับเห็นคนร้ายเนี่ย
เข้ามางัดสำนักงานแล้วเปิดแอร์แล้วมารื้อมา
พย์สินนะครับหยิบโน้ตบุ๊กของเจ้าหน้าที่ไปสองเครื่องมูลค่าสักสามหมื่นบาทได้นะครับแล้วก็หนีไปเบื้องต้นแจ้งความไว้แล้วนะครับนี่นี่เข้าทางนี้เธอมาชี้ให้ดูด้วยเดี๋ยวตำรวจสภ.เมืองร้อยเอ็ดนะครับจะให้ชุดสืบสวนนั้น

แล้วก็นำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีครับ ครับ